คุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ย่ำยีหัวใจคนสงขลามาก
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยกระบี่ค่ะ
กระบี่ที่อยู่บนพระอนุสวรีกรมหลวงลบบุรีราเมฆ
คุณผู้ชมเห็นภาพก่อนกับหลังใช่ไหม
เฮ้ยใครเอาไปอะ นี่ขนลุกเลยนะ
กระบี่หาย นี่ไงถึงบอกว่าเอาไปนี่คือเอาไปทำอะไรคะ มันช่างกล้า
ได้ใบสั่งมาให้มาเอากระบี่ไปเอาไปขายของเก่า
หรือเอาไปทำอะไรเอาไปบูชาเอาไปอะไร
เหตุการณ์นี้ค่ะเทียบให้ดูแบบให้เห็นเลยนะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้สังเกตเลยกระบี่ที่ห้อยอยู่
ด้านซ้ายของทางอนุสวรีหายไป
คนร้ายเนี่ยน่าจะแอบขึ้นไปขโมยกลางคืน
ซึ่ง อนุสวรีตรงนี้เนี่ยนะคะประดิษฐานอยู่บนเขาน้อย
แล้วก็อยู่ในการดูแลของเทศบาลนครสงขลาค่ะ
คิดดูสิแปดเมษาของทุกปีนะจะมีพิธีวางพวงมาลา
ถวายราชศักระไม่เคยขาดเลย
ตำรวจพอได้รับแจ้งข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่ไปสืบหาเบาะแสค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้ย่ำยีหัวใจคนสงขลามากนะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดย้อนไปนู่นสิบห้าปีก่อนค่ะ

แล้วรอบนั้นนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมต้องมีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่อะค่ะ
ทีนี้จากการสันนิษฐานของตำรวจก็คาดว่า
คนร้ายมาขโมยตามใบสั่งของกลุ่มสะสมของเก่า
หรืออาจจะขโมยไปชั่งกิโลขาย
เพราะว่ากระบี่มันเป็นทองเหลืองทั้งชิ้นเลยไงคะ
ดังนั้นชาวสงขลาเองช่วยกันด้วยนะคะช่วยกันสอดส่องด้วยนะ
เกิดสมมุติเจอหรือว่าเห็นว่าเอ๊ะคล้ายใช่หรือเปล่า
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก่อนก็ดีนะคะ
สำหรับพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลที่คำพร
กรมหลวงลบบุรีราเมศเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรส
ลำดับพระองค์ที่ สี่สิบเอ็ด ในรัชกาลที่ ห้า ปกครองเมืองสงขลา
ปีจนพระองค์ท่านสิ้นพระชนต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ชาวสงขลาเนี่ยได้รำลึกถึงพระองค์ท่าน
ก็เลยเป็นอนุสวรีตรงนี้เนี่ยนะคะแต่อย่างที่บอกไง
กระทบกับความรู้สึกของชาวสงขลา

ขอให้เจอโดยเร็วในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิมด้วยนะคะ